ทานน้ำใจช่วยภัยน้ำท่วมจากไทยรัฐกรุ๊ปนะคะพร้อมแล้วค่ะ
ที่จะนำถุงยางชีพจำนวน หนึ่งพัน ชุดไปมอบให้กับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วม
ในพื้นที่อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วนะคะสำหรับทานน้ำใจนี้นะคะ
ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดค่ะจากคุณสุภานีโคชพันธ์โสโภชและคุณพิทักษ์พรอินใจดี
รายงานสดจากตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ

ตอนนี้เราสองคนอยู่ที่วัดท่าดินแดงตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
นี่เป็นวันที่สี่ค่ะที่คาราวานไทยรัฐนั้นลงพื้นที่มาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
แล้วก็เป็นวันที่สามค่ะที่เดินทางมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เนื่องจากพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ลุ่มรับน้ำมีประชาชนและชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนมากทีเดียวค่ะ
ค่ะคารวรรณไทยรัฐกรุ๊ปนะคะก็ได้นำถุงยังชีพรวมถึงน้ำดื่มกว่า หนึ่งพัน ชุดค่ะ
มามอบให้กับผู้ประสบอุทธกภัยในพื้นที่ซึ่งก็มีชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน
ออกมารอรับความช่วยเหลือเป็นจำนวนมากค่ะ
ขบวนคาราวานช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะได้เดินทางมาถึงตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่
ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเพื่อที่จะตั้งจุดแจกถุงอย่างชีพจำนวนกว่า หนึ่งพัน ถุงที่วัดท่าดินแดง
ซึ่งก็มีผู้ประสบภัยน้ำท่วมจากห้าตำบลทยอยเดินทางมารับถุงยางชีพตามที่ได้นัดหมายกันเอาไว้
โดยมีคณะผู้บริหารไทยรัฐกรุ๊ปดารานักแสดงทีมผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีและพนักงานไทยรัฐ
พร้อมกับหน่วยงานในพื้นที่ได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อที่จะแจกถุงยางชีพให้กับผู้ประสบภัยค่ะ
ด้านนายวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททิปวีบอร์ดคาสต์จำกัดธุรกิจไทยรัฐทีวีกล่าวว่า
ไทยรัฐกรุ๊ปขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเพราะทราบว่าอำเภอผักไห่เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่เจอสถานการณ์แบบนี้ทุกปีค่ะ
และหวังว่าถุงยังชีพกับน้ำดื่มที่ได้มอบให้นั้นจะช่วยเติมกำลังใจให้กับชาวบ้านทุกคนได้มีรอยยิ้มและสู้ชีวิตต่อไปค่ะ
ส่วนชาวบ้านที่เดินทางมารับถุงยังชีพนะคะก็ได้บอกว่ารู้สึกประทับใจกับความช่วยเหลือในครั้งนี้ค่ะ
และขอขอบคุณทีมงานไทยรัฐกรุ๊ปทุกคนที่ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือค่ะ
ด้านนายสมศักดิ์เจริญภัยทูลในอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้ข้อมูลนะคะ
ว่ามีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจากภาวะน้ำท่วมราว ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ครัวเรือน รวม สิบสาม ตำบล หกสิบเอ็ด หมู่บ้าน
และมีแนวโน้มที่จะมีจำนวนผู้ประสบภัยเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
เพราะทันทีที่ชาวบ้านเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรแล้ว
ชลประธานในพื้นที่จะยกระดับประตูระบายน้ำราชโดให้เพิ่มสูงขึ้น
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำค่ะ
หลังจากแจกถุงยางชีพที่วัดท่าดินแดงแล้วนะคะ
ผู้บริหารไทยรัฐกรุ๊ปจะได้นำถุงยางชีพอีก สี่สิบสี่ ชุด
พร้อมด้วยน้ำดื่มลงเรือท้องแบน
เพื่อล่องเรือไปตามแม่น้ำน้อยของตำบลท่าดินแดงค่ะ
เพื่อที่จะนำถุงยางชีพไปมอบให้กับชาวบ้านในหมู่ที่สี่
ที่ไม่สามารถออกมารับถุงยางชีพได้ด้วยตนเอง
โดยเฉพาะคนชาราและคนพิการ
เพราะบางบ้านไม่มีเรือและระดับดูค่ะ
ก็เดือดร้อนในระดับหนึ่ง
เพราะว่าท่าดินแดงเนี่ยน้ำจะท่วมประจำตั้งแต่ตลอดมา ก็ดีใจ
ที่ยังมีคนคิดเป็นห่วงที่เราเดือดร้อน ก็อยากจะขอบคุณทุกหน่วยงาน โดยเฉพาะไทยรัฐทีวี

ก็เป็นบุญคุณที่เราจะระลึกถึงครับ
ทุ่งผักไห่เนี่ยยังมีพื้นที่ที่ยังไม่เก็บเกี่ยวของ
พี่น้องชาวเกษตรกรชาวผักไห่อีกเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดไร่นะครับ
ก็จะเริ่มระบายน้ำเข้า ทุ่งผักไห่ใน สองสามวันนี้นะครับ
พี่น้องเกษตรกรอีกเจ็ดร้อยกว่าไร่อาจจะต้องยอมรับความเสียหายนะครับ
ตอนนี้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่า
เขื่อนเจ้าพญาเพิ่มการระบายเกินจาก สองพัน ขึ้นมานะครับ
และในพื้นที่ผักไห่เรามีแม่น้ำน้อยเป็นแม่น้ำสายหลัก
พื้นที่ตรงนี้ที่ได้รับความเดือดร้อนเพิ่มขึ้น
เพราะส่วนหนึ่งได้ผลกระทบจากแม่น้ำเจ้าพญา

ในส่วนของเมืองบาน แม่น้ำเจ้าพระยา
ขึ้นมาทางนี้นะครับในส่วนของตำบลท่าดินแดงเลยได้รับผลกระทบเพิ่มขึ้น
ก็จะเดินทางกันต่อเนื่องนะคะไปยังอำเภอบางรกรรมจังหวัดพิศนุโลก
เพื่อส่งมอบถุงยางชีพและกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยต่อไปค่ะ
และนี่คือบรรยากาศการส่งมอบทานน้ำใจที่วัดท่าดินแดงค่ะ